จะพาเธอทั้งหลายไปท่องเที่ยวกัน
สำหรับใครที่ชอบการท่องเที่ยวแบบวิถีชุมชนนะคะ
ต้องจะพาคุณผู้ชมไปดูการท่องเที่ยวที่

ไปทำอาหารในป่าโดยใช้กระบอกไม้ไผ่
ไปกันที่เขาศกค่ะคุณผู้ชม
กิจกรรมในวันนี้เป็นการดำเนินการตามโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว
ของสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย

เพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วงฤดูฝน
ที่มันมีน้ำอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่กัน

เล่นน้ำที่สะอาดจากธรรมชาติ
เดินป่าศึกษาพงไพร
และเรียนรู้การยังชีพในป่าตามวิถีดั้งเดิมแบบนี้
เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่รักวิถีธรรมชาติสุดเลย
ครั้งนี้นักท่องเที่ยวชาวไทยกว่าร้อยคนนะคะคุณผู้ชม
เข้าไปศึกษาวิธีการหุงข้าวห่อใบเร็ดด้วยกระบอกไม้ไผ่
จำได้ใช่ไหมข้าวห่อใบเร็ดอะ
ใบยี่เล็ดใบยี่เร็ดนั่นเอง
ก็ไปจัดทำขึ้นที่บางหัวแร็ด
อุทยานแห่งชาติเขาศกตำบลคลองศกอำเภอพนม
แหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อระดับโลกเลยนะคะ
แล้วก็มีเมนูนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย
เราก็จะมีการสาธิตเมนูการทำอาหารด้วยกระบอกไม้ไผ่

ตั้งแต่ยุคที่ยังไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวก
ไม่มีหม้อบางคนสมัยนี้เข้าป่า

แต่สมัยก่อนหม้อชามลามหายมันยังไม่มี
แบบนี้เราก็จะได้เห็นวิถีชีวิตของคนในสมัยก่อนด้วย
และนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เขาก็ได้มีการทดลอง

ก่อนที่จะจับยัดลงไปใส่กระบอกไม้ไผ่

แล้วก็ไปย่างในกองไฟ
ใช้ระยะเวลาหุงประมาณยี่สิบห้านาทีแบบนี้คุณผู้ชม

คือมันจะมีข้าวหลามอันหนึ่งที่เรียกว่าข้าวชักพรุษ

เพราะว่าใบเร็ดมันจะทำให้เราดึงข้าวออกมา

แล้วก็รับประทานร่วมกับ
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา

มันก็คือเป็นการสร้างความแปลกใหม่ให้กับนักท่องเที่ยว

คือเวลากว่าจะทำเสร็จมันก็ใช้เวลาถูกไหม มันเป็นความภาคภูมิใจนะคุณนะ มันสนุกนะ แล้วก็การทำ bamboo cooking แบบนี้สามารถสั่งจองล่วงหน้าได้นะคะ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อไปได้เลยที่สำนักงานอุทยานแห่งชาติเขาสก หรือว่าประสานไปกับไกด์
ถิ่นที่ประจำอยู่ตามรีสอร์ทที่นักท่องเที่ยวเข้าพัก
ก็จะได้ไปสัมผัสวิถีชุมชนแบบนี้อยู่ร่วมกับธรรมชาติ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของการท่องเที่ยวเชิงวิถีธรรมชาติ
ของคนไทยเราเพราะว่าประเทศไทยของเรา
สถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้มันยังคงความอุดมสมบูรณ์อยู่
สุดยอดจริงดิฉันเคยเข้าป่าแล้วก็ไปทำอาหารด้วยกระบอกไม้ไผ่แบบนี้คุณ

ใช่วุ้นจากกระบอกไม้ไผ่
แล้วก็ไปหาวัตถุดิบตามป่าตามธรรมชาติแล้วก็มาประกอบอาหาร
แล้วก็มีการทำไก่ในกระบอกไม้ไผ่หุงข้าวในกระบอกไม้ไผ่
ทำไข่เจียวในกระบอกไม้ไผ่อะไรอย่างนี้
คือมันเป็นวิถีที่เขาทำมาจริง
แล้วมันก็อยากจะให้คนรุ่นหลังแบบเราอย่างนี้
ซึมซับได้เรียนรู้ว่ามันเกิดขึ้นจริงแบบนี้
แล้วเราดำรงชีพด้วยการใช้ชีวิตแบบนี้นั่นเอง
ใช้ชีวิตแบบนี้มันธรรมชาติมากเลยนะ
ไม่มีสารปรุงแต่งอะไรมากมายแถมยังได้ซึมซับบรรยากาศที่ดีด้วย